วันนี้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
จะมีการประชุมสักประมาณเก้าโมงครึ่งนายกนั่งเป็นประธานนะคะ
ทีนี้แน่นอนว่าเขาจะต้องมีการพิจารณาเรื่องของมาตรการผ่อนคลายต่าง
จะเอาข้อมูลจากไหนมาพิจารณาก็เมื่อวานนี้ไงคะ
สอบคอชุดเล็กเขามีการคุยกันแล้ว
เขามีการคุยเรื่องของข้อมูลต่างแล้วสุดท้ายตกผลึกแล้วนะคะ
ว่าจะมีการเคาะมาตรการคลายล็อกนะฮะ
คลายล็อกใช้ภายใต้มาตรการเปิดเมืองอย่างปลอดภัยค่ะนะคะ
เมื่อวานนี้พลเอกนัทธพลนาคพาณิชย์นะคะ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินั่งเป็นประธานนะคะ
ก็บอกว่าคือประเด็นการคลายล็อกเนี่ย
ประเด็นหลักจะเสนอให้ที่ประชุมสบคชุดใหญ่เนี่ยนะคะ
มีการพิจารณาสองประเด็นหลัก
ครับก็คือหนึ่งนะฮะร้านอาหารนะครับ
ที่มีการเปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ
หรือว่าร้านอาหารที่มีแอร์ว่างั้นเถอะ
นั่งกินได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนของร้านของท่านนะครับ

นั่งได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งที่ท่านมี
และยังคงให้ปิดบริการสองทุ่มตามเดิม
ส่วนห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า

ร้านสะดวกซื้อให้เปิดได้ถึงสองทุ่ม
ภายใต้มาตรการที่ใช้ชื่อว่าเปิดเมืองอย่างปลอดภัย
เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด
นะฮะแล้วร้านเสริมสวยนะครับ
สถานเสริมความงามเนี่ยผ่อนคลายให้เปิดได้
ปุ้ย ปุ้ยร้านนวด ได้แล้วเหรอ ยิ้มเลยอะ
ที่เปิดได้เฉพาะนวดเท้านะปุ้ย

ตอนนี้นะฮะส่วนสถานที่เล่นกีฬา
หรือแข่งขันกีฬาผ่อนคลายให้เปิดบริการ
ได้ประเภทกีฬากลางแจ้ง

ในจิมยังไม่ได้ฟิตเนสยังไม่ได้ ใช่ไหม คะ?อ่าอ่า นะฮะ
แล้วก็ยังคงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วห้ามออกนอกเคหสถาน
ในเวลาสามทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น
แต่มีการเสนอบอกว่าลดได้ไหม
ทุ่มได้ไหมมีการต่อลองกัน
เดี๋ยวดูว่าสอบคอชุดใหญ่จะว่ายังไง
อย่างไรก็ตามนะฮะต้องให้สวบคเนี่ยนะครับ
ที่มีท่านนายกเป็นประธานเนี่ยพิจารณาวันนี้
ไม่แน่นะครับว่าอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง

เดี๋ยวต้นเดือนกันยายนนี้เขาอนุมัติให้เลย
ก็คือเรื่องของการนั่งทานอาหารในร้าน
ก็อาจจะเริ่มได้เลยก็คือหนึ่งกันยายนนี้
นะคะ เอาล่ะมาดูข่าวดีเอ้ย

เขาบอกว่าเด็กนักเรียนประมาณสี่ล้านคนเนี่ยนะ

เขาบอกว่าน่าจะเริ่มฉีดได้กันยานะครับ
แล้วก็ฉีดเสร็จปลายกัญญา

ทันทีที่วัคซีนไฟเซอร์
ซึ่งเราทราบกันดีว่าในขณะนี้
มาตรฐานที่ได้รับการประกาศว่าวัคซีนไฟเซอร์
จะเหมาะสมที่สุดสำหรับอายุของเด็กและเยาวชน
นะคะอยู่ในช่วงของปลายเดือนกันยายน
ก็จะเข้ามาประมาณ สองถึงสาม ล้านโดสนะคะ
แล้วก็จะจัดส่งมาครบ สามสิบ ล้านโดส
ตามที่รัฐบาลได้สั่งซื้อไปภายในธันวาคม
และผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียจ

ก็จะครอบคลุมไปถึง ผู้เรียนที่อยู่ใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
และอายุของเยาวชนที่เรียนนอกระบบ
ถ้าท่านทำได้นะถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของท่านเลยนะ
ท่านรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ

เรื่องของเรื่องคือพักเพื่อไทยเขาตั้งกระทู้ถามสดไง
ถามว่าแล้ววัคซีนให้กับนักเรียนทำยังไง
ท่านกระหนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ลุกขึ้นชี้แจงบอกว่าตอนนี้ครูกับบุคลากรทางการศึกษา
ฉีดไปแล้วหกแสนใช่ไหมจากทั้งหมดเก้าแสนนะครับ
อยู่เหลือประมาณ สามแสนสองหมื่น นะครับที่ยังไม่ได้ฉีด
ส่วนนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีกว่า สี่ ล้านคนทั่วประเทศ
ในระบบแล้วก็การศึกษานอกโรงเรียนแม้กระทรวงศึกษา
จะไม่ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้ในการซื้อวัคซีนเอง
แต่ไม่ต้องห่วงประสานไปยังกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
ทันทีที่ไฟเซอร์มาปลายเดือนกันยายนนะฮะนะฮะก็จะประมาณ สองถึงสาม ล้านโดสเนี่ย
ก็จะวางแผนยุทธศาสตร์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะกระจายให้นักเรียนกว่า สี่ ล้านคนโดยเร็วที่สุด
คาดว่าจะใช้เวลาเดือนนึงอย่างนั้นเดี๋ยวแก้ไข
คือถ้ามาปลายเดือนกันยาฉีดหนึ่งเดือนกันยาเสร็จตุลา
พฤศจิกาก็น่าจะได้ไปเรียนถ้างั้น

ก็จะเข้ารอบมันพอดี
แต่ว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องไปดูด้วยว่าไอ้
พฤศจิกาสถานการณ์ภาพรวมของประเทศมันเป็นยังไงด้วยนะ
นะครับแล้วก็ความปลอดภัยช่วงนั้นด้วย
จะสามารถเปิดได้หากเปิดได้เขาจะเปิดโรงเรียนเด็กโตก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดโรงเรียนเด็กเล็กตามมา
มาดูภาพรวมการฉีดวัคซีนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม

เป็นเข็มแรก สี่แสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ
เข็มที่สอง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ราย
เข็มที่สาม แปดพันสองร้อยสิบหก ราย
รวมยอดทั้งหมดตอนนี้นะครับ ยี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบ โดสครับ

ที่สุดก่อนสิ้นปีนี้ ใช่ครับ